นครราชศรีมาเขตหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ
อีสานนี่ทุกคนก็พยายามที่จะเจาะพื้นที่ตรงนี้ให้ได้

คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราอยู่ที่นั่น
สถานการณ์ตอนนี้การนับคะแนนเป็นยังไงแบบไหนบ้างแล้ว

ค่ะคุณผู้ชมคะขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบสี่นาทีแล้วนะคะที่วัดหนองไผ่
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ขณะนี้นะคะเป็นบรรยากาศที่ทาง
และการเลือกตั้งทำการนับคะแนนจากการเลือกตั้งค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็มีประชาชนที่มาคอยจับตา
คะแนนเสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้กันอย่างหนาแน่นค่ะ
ประชาชนบางท่านหรือบางกลุ่มนะคะก็ได้มีการปรบมือด้วยความดีใจ
เมื่อเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการนับคะแนนเสียงตามพรรค
ส่วนขณะนี้ทีมข่าวเราได้ทราบข้อมูลจากเจ้าหน้าที่
ขณะที่อยู่ระหว่างการรวบรวมคะแนนเสียง
ซึ่งได้ข้อมูลว่าแบบบัญชีรายชื่อขณะนี้
พรรคก้าวไกลเบอร์สามสิบเอ็ดนะคะอยู่ระหว่างการที่มี
คะแนนนำจากทุกพักนะคะแต่ทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ให้ข้อมูลว่าเป็นตัวเลขที่ก้าวกระโดดสูงอยู่ขณะนี้ค่ะ
ส่วนแบบพักแบ่งเขตเลือกตั้งนะคะ สรุปข้อมูลแล้วว่าได้ของพรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์ห้านะคะ
คะแนนอยู่ที่สองร้อยสี่สิบสามคะแนนค่ะซึ่งเป็นคะแนนรวมคงที่อยู่แล้วค่ะ

ค่ะอย่างไรก็ตามนะคะขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ
ก็ยังคงทำการนับคะแนนรวมกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
และทั้งหมดนี้คือบรรยากาศที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะแจ่มศรีปริชดา
ไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
จ๋าด้วยเดี๋ยวก่อนนะนครราชศรีมาเขาบอกเป็นฐานที่มั่นชาติพัฒนากล้า
แชมป์เก่าเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็น
ใช่แต่เมื่อกี้บอกเก้าไกลนำอีกแล้วเหรอคะ?

แต่บัญชีรายชื่อนี่ปกติเขาจะไปรวบยอดทีเดียวหรือเปล่า ใช่

คือในแต่ละหน่วยเนี่ยก็ส่งไปที่กตจังหวัด
กตจังหวัดก็ส่งมาส่วนกลางแล้วมาคิดคำนวณมา
คือบัญชีรายชื่อเนี่ยประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง

ทั้งหนึ่งแสนหน่วยคะแนนจะมารวมกัน

ค่ะ คิดง่ายๆเพราะสสมีร้อยคน อ่าไหนๆก็